ของไทยก็คือของไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละ
ให้คุณผู้ชมเข้าใจได้ง่ายถึงสภาพภายในถ้ำ
ว่าน้องเขาจะต้องเจออะไรบ้างแล้วก็ระดับน้ำสูงแค่ไหน

ตั้งแต่ปากถ้ำเข้าไปเนี่ยนะคะ
กว่าจะไปถึงพัทยาบีชแล้วก็จะไปถึงเนินนมสาวเนี่ย
เจออะไรบ้างเพราะว่าน้องเนี่ยเขาใช้ชีวิตอยู่ในนั้นเนี่ย

แล้วจุดที่ทุกคนอยู่คือบริเวณเนินนมสาว
ห่างจากปากโถงเข้าถ้ำไปถึงจุดนั้น
มันต้องทั้งเดินทั้งดำน้ำโอ้โหคือมุดเอยหลายวิธีเลยค่ะ
ระยะทางทั้งหมดรวมๆแล้วเนี่ยนะสี่กิโลเมตรกับอีกสามร้อยเมตร
ทีนี้คนก็ถามไงว่าเอ๊ะแล้วทำไมน้องก็ถึงต้องเข้าไปลึกขนาดนั้น
เพราะว่าตอนน้องเขาเข้าไปเนี่ยทีแรกฝนมันยังไม่ตก

คือมันเป็นที่แห้งอะค่ะมันก็อารมณ์เหมือนมุดอุโมงแบบ
คือมันมุดได้เพราะมันเท้ามันติดพื้นไง
ใช่ก็ไปได้เรื่อยแต่ทีนี้ค่ะพอฝนมันตกลงมาแล้วปุ๊บเนี่ย
มีน้ำเข้ามาน้องเขาก็ต้องหนีน้ำหลากลึกเข้าไปเรื่อย
แล้วก็วินาทีที่ทีมนักดำน้ำจากอังกฤษเนี่ยเขาไปเจอน้องเนี่ย
นักประดาน้ำชาวอังกฤษเขาก็ออกมาเปิดเผยทีหลังนะ
บอกว่าถ้าสมมุติเกิดว่าคืนวันนั้นเนี่ย
เชือกของเขาเชือกที่ไปวางเบสไลน์อย่างนี้ค่ะเขียวอย่างนี้
เป็นแนวทางเอาไว้สำหรับให้ทีมนักประดาน้ำคนต่อไปเนี่ย
สาวมาคือมันจะได้เดินทางง่ายจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนไง

ถ้าเกิดเชือกของเขาเนี่ยสั้นกว่าสั้นกว่าสี่เมตรห้าสิบเซนติเมตรเนี่ยนะ
คืนนั้นจะไม่เจอน้องเลย

ตอนที่เขากำลังวางเชือกเป็นเป็น baseline อยู่เนี่ยนะคะ

แล้วก็ไปเจอน้องที่กำลังแบบก้มมามองเขาอยู่
คือที่เขาเล่าให้ฟังคือเหมือนพอสิ้นสุดปลายเชือก

สิ่งที่เห็นอย่างแรกในการเงยหน้าขึ้นมาบนผิวน้ำก็คือ
ดวงตาสิบสามคู่ที่จ้องเขาอยู่

เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเกิดเชือกมันสั้นกว่านี้

คือคือถ้าเกิดว่าเชือกสั้นกว่านี้แปลว่าอะไร

เขาก็จะต้องถอยกลับไปตรงจุดเดิมที่เป็นฐานทัพของเขา

เพื่อไปเอาเชือกมาแล้วก็ต่อ
อืมวางต่อจากจุดนั้นเนี่ย
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะใช้เวลาอีกอย่างน้อยคืนนึงแน่

เพราะว่าเราใช้เวลานี่นาน
แต่การที่จะกู้ภัยแล้วก็พาน้องๆออกมาจากถ้ำเนี่ย

อันนี้เป็นภาพตัดขวางที่เราทำให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกันแบบง่าย
คือดูสิคะมันไม่ใช่ทางที่แบบ

คือหลายคนนึกภาพถ้ำเหมือนเป็นอุโมง

ก็เลยคิดว่ามันก็ไม่น่าจะยาก
อาจจะคดเคี้ยวบ้างในแนวแบบซ้ายขวา

ขึ้นลงแบบนี้คุณผู้ชมคือมันไม่ง่ายจริงอะค่ะ
ใช่ก็ทั้งโขดหินทั้งหลุมก็ต้องมุดต้องลอดนะคะ
แล้วก็ระดับน้ำก็ยังสูงอยู่โดยเฉพาะบริเวณสามแยก
เพราะว่าตรงจุดนั้นมันเหมือนกับเป็นที่รับน้ำ
จากทั้งฝั่งดอยผาหมีเอยรวมถึงทางฝั่งปลายถ้ำทิศใต้
จุดสามแยกก็เลยทำให้น้ำสูงถึงห้าเมตร
ดังนั้นสิ่งที่ทีมต้องทำตอนนี้คือการระดมสูบน้ำออกนะคะ
รวมถึงปิดตาน้ำทำฝ่ายเบี่ยงเส้นทางน้ำ
แล้วก็ล่าสุดเท่าที่วัดเมื่อทุ่มตรงเมื่อวานนี้เนี่ย
บริเวณปากถ้ำน้ำสูงสามสิบเซนติเมตร
จากปากถ้ำเข้าไปอีกประมาณสักสามร้อยเมตร
ระดับน้ำสูงกว่าปากถ้ำนะคะก็คือ สี่สิบห้า เซนติเมตร
พอลึกเข้าไปอีกสักกิโลครึ่ง
ปรากฏว่าระดับน้ำเนี่ยก็เอ่อ

เหลือแค่แปดสิบเจ็ดเซนติเมตรคือก่อนหน้านี้ท่วมสูงกว่านี้

สภาพร่างกายของคนที่ยังอ่อนเพลียอยู่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่ง
เพราะว่าพอตรวจร่างกายอย่างละเอียดแล้ว
พบว่าน้องสิบเอ็ดคนถือว่าปลอดภัยนะ

คือโค้ชเอกกับน้องอีกคนนึงเนี่ย
ที่ตรวจดูแล้วร่างกายอ่อนแอเป็นระดับสีเหลือง
เนี่ยค่ะก็ต้องระวังอย่างเรื่องโค้ชเอกเนี่ยเราก็นำเสนอข่าวไป
เพราะว่ายอมไม่แตะน้ำไม่แตะขนมไม่แตะอะไรเลย

ส่วนน้องอีกคนนึงที่ร่างกายที่เป็นระดับสีเหลืองเหมือนกัน
ก็คือคล้ายเป็นผู้ช่วยโค้ชเอก
ในการที่จะนำเพื่อนน้องในการที่จะดูแลกัน

แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะได้รับความช่วยเหลือที่ดีขึ้นแล้วล่ะ
ทีนี้ระหว่างรอระดับน้ำลดค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เขาก็พยายามพยายามนะ
ลากสายแล้วก็ติดตั้งโทรศัพท์บริเวณเนินนมสาว

แล้วก็สื่อสารบัญชาการภายในเนินนมสาวด้วย
เมื่อวานนี้ปฏิบัติการยังไม่สำเร็จนะคะ
เพราะว่าอุปกรณ์ตกน้ำค่ะ
คืออย่างที่บอกว่าทางมันคดเคี้ยวแล้วก็ลำบากมาก

สำหรับโทรศัพท์ที่จะใช้ให้ครอบครัวได้สื่อสาร
ทั้งสิบสามชีวิตหลังติดอยู่ในถ้ำมานานถึงสิบเอ็ดวัน
โทรศัพท์สายลากของกองทัพบกเทคโนโลยีเก่า

ซึ่งระหว่างนี้สิ่งที่ต้องทำอันดับแรกเลย
ก็คือเร่งฟื้นฟูสภาพร่างกายของทั้งสิบสามคนให้แข็งแรง
หัวหน้าทีมแพทย์เขาก็บอกว่าให้กินแค่วันแรก
ส่วนที่เหลือก็ยังกินอาหารหนักไม่ได้อยู่ดี
ยังให้กินเป็นอาหารเหลวเพราะว่ามันจะง่ายต่อระบบการย่อย
ส่วนเรื่องข้าวเหนียวหมูที่บอกว่ามีข่าวมาตอนแรก

ข้าวเหนียวหมูข้าวเหนียวไก่คืออาหารของหน่วยซิล

แรกที่เด็กได้กินคือข้าวเหนียวหมูทอด

เมื่อดูแลสภาพร่างกายแล้วก็นี่แหละค่ะ

คือถ้าเป็นการดำน้ำปกติทั่วไป
มันจะต้องหายใจทางปากอย่างเดียว
ซึ่งบางคนอาจจะไม่คุ้นเคยกับการหายใจทางปาก

คือหายใจเหมือนเราหายใจปกตินี้ได้เลย

หรือจะหายใจทางจมูกก็ได้เหมือนกันนะคะ
วิธีการใช้ก็เนี่ยค่ะพอสวมหน้ากากเข้าไปปุ๊บ
ก็จะมีสายต่อเข้ามากับถังออกซิเจน
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะหายใจได้แล้ว

ก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแต่เท่าที่ฟังคุณอรัชพรบอก
สำหรับเด็กที่ไม่มีพื้นฐานเรื่องการดำน้ำ

รวมถึงสภาพข้างในด้วยคือกระแสน้ำก็แรง
ระดับน้ำก็ลึกยังมีหลุมมีโขดหินมีความมืด

ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยค่ะถือว่าเป็นอุปสรรคหมดเลยนะ
แม้ว่าจะมีนักดำน้ำประกบหน้าหลังหนึ่งคน
อย่างละหนึ่งคนมีนักดำน้ำข้างหน้า
แล้วก็ตัวน้องแล้วก็นักดำน้ำที่อยู่ข้างหลัง
แต่การที่จะนำเด็กออกมาก็ไม่ได้ง่าย
เพราะว่ามันจะมีบางช่วงที่จะต้องมุดลอด
ซึ่งน้องเขาก็จะต้องมุดต้องลอดด้วยเหมือนกัน

ต้องมีการทิ้งระยะห่างด้วยนะคุณผู้ชม
ไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาที
อย่างเมื่อเช้าช่วงสิบโมงที่ฟังผู้ว่าแถลงผู้ว่า
เขาก็บอกแล้วนะระยะเวลาเข้าหกชั่วโมง
เพราะว่าทวนกระแสน้ำออกห้าชั่วโมง
เป็น สิบเอ็ด ชั่วโมงคิดดูสิคุณผู้ชม
คือจริงได้พูดคุยกับนักดำน้ำท่านหนึ่งนะคะ
ซึ่งก็ได้ร่วมทีมในการที่ไปปฏิบัติภารกิจค้นหาน้อง

เขาก็เล่าให้ฟังว่าขาเข้ามันใช้เวลานานมาก

แต่ขาออกมันจะเร็วกว่าเพราะว่ามันตามกระแสน้ำ
แต่ถ้าดูจากระยะแค่เนินนมสาว

จริงแล้วเขาบอกว่าสิบห้านาทีก็ออกมาได้แล้ว

เพราะว่า สิบห้า นาทีเนี่ยสำหรับคนที่มีประสบการณ์ดำน้ำอยู่แล้วใช่ไหมคะ

ถึงอาจจะประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง

เพราะว่าด้วยความที่ทางมันยากลำบากก็เลยต้องรอจังหวะกัน ดังนั้นเราก็ต้องทำทุกวิถีทางก็คือเร่งปิดทางน้ำไหลเบี่ยงทางน้ำด้วยสูบน้ำที่มีอยู่ด้วยแล้วก็เรื่องฟ้าฝนสภาพอากาศก็ต้องดูนะคะเพราะว่าเห็นบอกว่าวันเสาร์นี้เนี่ยจะมีฝนตก
ลงมาเพิ่มขึ้นแล้วก็หลังจากนี้ไปอาจจะตกหนัก
อันนี้เป็นการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา

แล้วก็สอนน้องอยู่ฝึกดำน้ำฝึกว่ายน้ำกันอยู่ด้วยนะคะ